พาคุณผู้ชมไปดูคลิปเกิดขึ้นบนท้องถนนกันหน่อยนะคะ
เกิดที่ถนนพระรามสามก็มีรถคันหนึ่งเขาขับมาตามปกตินี่แหละ
จากนั้นมีรถยนต์หรูขอเข้าเลน

แสดงไม่ได้ขอเป็นการปาดหน้าใช้คำว่า

พอเข้ามาเสร็จแล้วคนด้านหลังเขาตกใจ

ขับขวางอยู่แบบนั้นแหละเป็นระยะทางสักพักหนึ่งนะคะ
คนที่อยู่ในรถบอกรู้สึกไม่สบายใจเลยเหมือนถูกข่มขู่

สรุปสุดท้ายนะคะตำรวจเรียก
แอลกอฮอล์เกินระดับแต่ไม่มีความผิด
ไปดูคลิปต้นเรื่องกันก่อนค่ะ

มาก โอ้ย
ข้างหลังอีกเฮียมันเอาเอาข้างหลังอีกอะ เมา
เมามากเฮียเร็วๆ

ห้ากไก่ททง

มุ่งหน้ารัชดาพิเศษสภาคกรุงเทพธรรม๓มุ่งหน้ารัชดาพิเศษสภาคกรุงเทพธรรม๓มุ่งหน้ารัชดาพิเศษสภาคกรุงเทพธรรม๓มุ่งหน้ารัชดาพิเศษสภาคกรุงเทพธรรม๓มุ่งหน้ารัชดาพิเศษสภาคกรุงเทพธรรม๓มุ่งหน้ารัชดาพิเศษสภาคกรุงเทพธรรม๓มุ่งหน

ใช่แต่ว่าถือว่าโชคดีมากนะคะเจอตำรวจอยู่พอดีเลยห่างกันไปสองร้อยเมตรเท่านั้นเองนะคะ
คลิปนี้ถูกแชร์ออกมาโดยคุณนิพนธ์อัศวะกุลปนัทนะคะ
ได้โพสต์บอกว่ากำลังขับรถบนถนนพระรามสามมุ่งหน้ารัชดาภิเษก
ช่วงสะพานกรุงเทพจู่มีคนขับรถเบนท์
คล้ายอาการเมาขับรถเกือบชน
เนื่องจากเก๋งซีวิกบีบแตรเตือนเพราะหนุ่มขับรถเบนซ์ขับเบียดจนเกือบชน
ทำให้คนขับรถเบนท์เกิดความไม่พอใจ
ขับไล่ไล่ไล่เบียดเบียดไม่พอนะคะปาดหน้าแล้วเกิดขึ้นในช่วงกลางคืน
ทำให้เขารู้สึกกลัวว่าจะถูกข่มขู่เนี่ยนะคะ
คุณนิพนธ์เจ้าของคลิปเห็นท่าไม่ดีในช่วงนั้นรู้สึกไม่ปลอดภัยเลย
ก็เลยให้คนที่นั่งมาข้างในรถกดหนึ่งเก้าหนึ่งเลย
โทรแจ้งตำรวจให้เข้ามาช่วยเหลือก็มีคุยกับการมีการคุยกับเจ้าหน้าที่ในคลิปที่ปรากฏนะคะ
แต่ทีนี้ระหว่างที่คุยกับเจ้าหน้าที่อยู่
บอกสีรถบอกยี่ห้อรถบอกทะเบียนรถ
สุดท้ายนี่แหละที่เขาบอกว่าน่ากลัวที่สุดก็คือ
ขับมาปาดหน้าแล้วก็จอด
ทีนี้คุณนิพนธ์เห็นพอดีว่าตรงนั้นเป็นแยกไฟแดง
มีตำรวจอยู่ด้านขวามือก็เลยเลี้ยวเข้าไป
ขอความช่วยเหลือช่วยด้วยคุณตำรวจช่วยด้วย
คุณตำรวจช่วยกันร้องแบบนี้เลย
ทุ่มกว่านะฮะจากนั้นเนี่ยคลิปวิดีโอก็ถูกตัดไป
แต่คุณนิพนธ์เล่าต่อนะคุณผู้ชม
ค้นสิ่งผิดกฎหมายในรถจับตรวจปัสสาวะแล้วก็ปริมาณแอลกอฮอลในร่างกาย
ปรากฏว่าเขาบอกนะตำรวจไม่เจอสารเสพติดในร่างกาย
แต่คนขับรถหรูรายนี้กลับมีปริมาณแอลกอฮอลถึง สองร้อยยี่สิบสี่ มิลลิกรัม
แน่นอนมันสูงกว่าที่กฎหมายกำหนดเขากำหนดว่าห้ามเกินห้าสิบมิลลิกรัม
ก็คือน่าจะสูงเกือบห้าเท่า
หลังตรวจเสร็จตำรวจก็กลับปล่อยไปแล้วบอกว่าไม่มีความผิด
เขาก็อ้าวปริมาณแอลกอฮอลมากขนาดนี้ทำไมถึงบอกไม่มีความผิด

ตำรวจให้เหตุผลว่าที่ไม่แจ้งข้อหาว่า
เนื่องจากชายขับเบ้นยังอยู่ในอาการมืนเมา

ยังไงเมาแล้วขับก็ต้องโดนอยู่แล้วแหละ
เขาเป็นเจ้าของพัฒนาคารเก่าแก่ในย่านถนนพระรามสาม
และชายคนขับรถเบนท์ก็ยังได้ยื่นข้อเสนอให้คุณนิพนธ์จบเรื่อง
โดยแลกกับการให้ทานข้าวฟรี
พัฒนาคารของเขาเป็นเจ้าของอยู่เพื่อเป็นการถ่ายโทษ
มามากินข้าวผมขอโทษ
แต่มันมีความผิดทางกฎหมายคือเมาแล้วขับอยู่ไง
แต่ว่าก็ถูกปล่อยตัวไปนะคะสรุปเรื่องนี้

ทีนี้คลิปนี้ถูกแชร์ออกไป

มารุมว่าคนขับรถเบนท์
เพื่อดูแล้วก็มาดูกันว่ารถเบ้นคันนี้สรุปใครเป็นเจ้าของ
เป็นไปตามที่เขากล่าวอ้างจริงนะคะเจ้าของก็คือเป็นเจ้าของร้านพัฒนาคาร
พอค้นไปค้นมาเจอรถเบนท์รุ่นนี้นะ
มีการลงประกาศไว้ประกาศไว้เรียบร้อย
ประกาศในโลกออนไลน์ลงวันที่ เจ็ด สิงหาคมช่วงบ่ายสามโมง
ขายหนึ่งล้านหกแสนบาท และบอกด้วยว่าใครอยากดูรถไปดูได้
พื้นที่ยานนาวาซึ่งเป็นพื้นที่ใกล้เคียงถนนพระรามสามจุดเกิดเหตุอีกด้วย

โดนขับรถสักขนาดนั้นนะฮะ